ทีนี้ไปดูกันหน่อยเรื่องของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้าน
ปลีกร้านส่งก็ดีแม่คนไปกันไปแย่งกันไปแย่ง
กันซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลจนมาลุมมาตุ้มกันไปหมด
เลยอะค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าเป็นยังไงค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรพนักงานเติมกันไม่ทัน
เติมไม่ทันพอมาปุ๊บเนี่ยลุมเลยนะคะ

คนละรังสองรังสักพักหายหมดเลย

แล้วก็ประชาชนนักดื่มทั้งหลายแห่กันไปค่ะ

เครื่องดื่มแอลกอฮอลหยิบกันเป็นลังๆเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะยกกันจะเอาไปยกรังอะค่ะถ้าเป็นส่วนใหญ่
ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจตามร้านต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ย่านตลาดมหานาค
ซึ่งก็มีการมีร้านค้าปลีกแล้วก็ร้านส่งเนี่ย สามถึง
ห้าร้านหน้าร้านเนี่ยค่ะกองเต็มไปด้วยรังเครื่องดื่มแอลกอฮอล
แล้วก็มีรถส่งสินค้าบรรทุกเหล่าเบียร์ทยอยมาส่งจำนวนมาก
บรรยากาศการซื้อขายก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
มีผู้ซื้อเนี่ยมากหน้าหลายตาวนเวียนมาซื้อ
มีการนำรถยนต์ส่วนตัวมอเตอร์ไซค์รถรับจ้างเอามาขนกันหมดเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเข้าไปสอบถามเจ้าของร้าน
ทุกร้านปฏิเสธที่จะตอบคำถามบอกว่าไม่สะดวกยุ่งอยู่
กำลังขายของอยู่นะคะไปสำรวจกันอีกที่หนึ่งนะคะ
ที่เปิดบริการวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
นอกจากร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยเป็นสวนสาธารณะ
หลังปิดมานานกว่าหนึ่งเดือนประชาชนเหมือนอัดอั้นนะคะ
ก็เข้าไปที่สวนสาธารณะอันนี้เป็นภาพของสวนวชิระเบญจทัศน์
หรือว่าสวนรถไฟสถานที่ออกกำลังกายของคนเมืองนะคะ
ประชาชนก็ไปออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าที่ภาพที่เปลี่ยนไปคือทุกคนก็จะต้องสวมใส่เนี่ยค่ะหน้ากากอนามัย ค่ะ
แล้วก็ต้องผ่านจุดวัดกรองจุดตรวจคัดกรองวัดไข้
ก่อนเข้าไปทำกิจกรรมทั้งปั่นจักรยานไปเดินไปวิ่ง
บางคนมาเป็นครอบครัวนะคะก็เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเอง
เรื่องของการวิ่งเนี่ยเคยมีข่าวแล้วก็มีงานวิจัยหลายอันที่เปิดเผยแล้ว
ว่ามันสามารถติดกันได้นะละอองเวลาเราวิ่งผ่านวิ่งตามคนที่ติดเชื้อเนี่ย
มันมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะไปวิ่งในสถานที่โล่งแจ้งแบบนี้
ป้องกันตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ค่ะ